แล้วก็ช่วงนี้เราจะได้เห็นข่าวนี้มาตลอดเลยว่าค่าฝุ่นมันเกินมาตรฐานนะ

ดังนั้นค่ะเราก็ต้องเน้นย้ำประเด็นนี้แล้วก็นำเสนอข่าวกัน
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะ
คุณรู้ไหมที่เกินมากสุดนี่คือพุ่งไปร้อยกว่าเลยนะ
ทั้งที่เขากำหนดเอาไว้ไม่ให้เกินห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ไปตรวจสอบกันศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ
เมื่อตอนเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมี ห้าสิบเจ็ด จุดในพื้นที่นะ
ที่มีค่าฝุ่นเนี่ยเกินมาตรฐานมาตรฐานอยู่ที่ไม่เกินห้าสิบนะคุณผู้ชม
แต่เนี่ยมีอยู่ห้าสิบเจ็ดพื้นที่ไปดูกันหน่อยค่ะ
สามพื้นที่ที่สูงที่สุดอันดับหนึ่งเลยสูงมาก
ตรงสวนทวีวนารมที่เขตทวีวัฒนาค่ะ
วัดได้เนี่ยร้อยหกไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
แล้วก็ตามลงมาเนี่ยอันดับที่สองก็เป็นถนนเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเก้าสิบหกไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
แล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งก็คือยังอยู่ในเขตทวีวัฒนาค่ะ
ตรงทางเข้าสนามหลวงสองวัดได้เก้าสิบสี่ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรนะคะ
นอกจากนี้ในเขตอื่นก็ต้องเฝ้าระวัง
ดิฉันบอกนะคุณผู้ชมดูว่าเอ๊ะมีบ้านคุณผู้ชมหรือเปล่า
ไม่ว่าจะเป็นบางซื่อประเวทหลัดกระบังพระนครทวีวัฒนา
บางกอกใหญ่ตลิ่งชันบางกอกน้อยหนองแขมภาษีเจริญแล้วก็บางบอน
โอ้โหหลายที่จริงนี่พื้นที่กรุงเทพเนอะ

เราไปดูที่สมุทรปราการกันบ้างนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
จากสภาพอากาศที่ปิดและสภาวะลมอ่อนที่ทำให้เกิดฝุ่นละออง

อีกสาเหตุสำคัญหนึ่งคือการก่อสร้างในพื้นที่คุณ

วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบ

นี่ฮะบริเวณโครงการก่อสร้างถนนแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
คือถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนที่ขึ้นชื่อ

คือชาวบ้านบอกซ่อมแล้วซ่อมอีก
สร้างแล้วสร้างอีกซ่อมสร้างบ่อยมากที่สุดในจังหวัดเลย
ไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีชาวบ้านบอกแบบนี้นะฮะ
โดยใช้เวลาในการก่อสร้างมานานหลายปีแล้วนะครับ
ชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันบอกโอ้ยเบื่อหน่ายจริงเลย
ได้รับผลกระทบจากฝุ่นละอองมากเลย
โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพ
มันหายใจไม่ออกแล้วนี่คุณป้าท่านหนึ่งบอกหายใจไม่ออกแล้วลูกเอ้ย
แสบจมูกไปหมดของเนี่ยขายไม่ได้เลยนะคุณนะ
เอาของมาตั้งหน้าร้านฝุ่นจับไปหมดเลยนะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งยิ่งถ้าขายอาหารนะ
ลูกค้าไม่มาซื้อเลย ลูกค้ากลัวอาหารสกปรกจากฝุ่นนะฮะ ค่ะ
เมื่อเช้านี่ปูนปูนเต็มหมดเลยหนูขายของไม่ได้เลย

หลายปีแล้วไม่เสร็จสักที ใช่

เดือดร้อนมากเลยค่ะเดือดร้อนมากเลย
ฝุ่นเต็มเลยเมื่อวานนี้ขายของไม่ได้ฝุ่นเต็มเลย

ก็อยากจะให้เขาแบบ ทำมันแบบคือทำให้มันเสร็จไป
สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากอยาก อยากใช้ชีวิตแบบ
คือมันลำบากมากคือแบบทำมาทั้งปีทั้งชาติ
ก็ไม่เสร็จสักทีอย่างเงี้ยเนาะ
เดี๋ยวตรงนั้นเสร็จตรงนี้ไม่เสร็จ
ตรงนั้นเสร็จตรงนี้ไม่เสร็จอย่างนี้

เดี๋ยวตรงนู้นเสร็จมาซ่อมตรงนี้อีกแล้ว
เขาบอกตลอดชาติ ชาวบ้านพูดตรงแบบนี้นะครับ

ก็คือสระบุรีฮะที่นี่ก็มีค่าดัชนีของฝุ่นละอองเนี่ย
พุ่งสูงต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าสระบุรีก็ขึ้นชื่อเรื่องของโรงโม่หินนะฮะ

บริเวณถนนผลโยธินสามแยกไฟแดงหน้าพระราน
ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนแล้วก็เป็นตลาดนะครับ
ที่นี่ก็จะมีรถบรรทุกจำนวนมากวิ่งผ่านไปมา
ก็จะมีฝุ่นละอองที่อยู่บนพื้นเนี่ย
ฟุ้งกระจายขณะที่รถใหญ่วิ่งนะครับ
ชาวบ้านบอกได้รับผลกระทบแบบนี้มานานเหมือนกัน
ร้านค้าเอ่ยขายของไม่ค่อยได้ฮะ
บ้านพักก็พักอยู่ข้างในบ้าน

นี่ฮะไอ้บนหลังคาผ้าใบของรถเข็นอะไรต่างเนี่ยฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ
ซึ่งชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันหรอกว่า
ขายของขายอะไรไม่ได้เลยมีแม่ค้าขายเสื้อผ้ามือสองคนหนึ่ง
ชื่อคุณพี่อรวรรณดวงไข
เขาบอกว่าช่วงฤดูนี้จะมีลมพัดฝุ่นละออง

แต่ก็มีรถน้ำของโรงโม่แล้วก็เทศบาลตำบลหน้าพระราน

วิ่งในการรดน้ำบนถนนตลอด

พอน้ำแห้งนะฝุ่นมันก็มาอีกนะครับ
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง
ให้มันลดน้อยลงแล้วก็ขอให้แก้ไขในระยะยาวด้วยนะครับ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะทางกรมอนามัยเองเนี่ยก็เตือนนะ
ว่าเราเองต้องระวังต้องดูแลสุขภาพให้ดี
หลีกเลี่ยงอย่าไปสัมผัสฝุ่น
ถ้าเกิดไม่จำเป็นที่ต้องออกไปข้างนอกเนี่ยก็ยังไม่ต้องออก
ถ้าเกิดอยู่บ้านก็ปิดหน้าต่างปิดประตูให้สนิทช่วงที่ฝุ่นสูง
งดการไปออกกำลังกายการไปวิ่งกลางแจ้ง
แล้วก็หลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่เสี่ยงฝุ่นสูงนะคะ
สมมุติถ้าเกิดจำเป็นจำเป็นจริงต้องไปเนี่ย
บางคนบอกว่าเราใส่หน้ากากปกติทุกวันอยู่แล้ว
กันโควิดอยู่แล้วมันไม่ช่วยมันไม่เหมือนกันนะ
แล้วที่สำคัญก็ต้องสังเกตอาการตัวเองด้วย

หายใจแล้วมีเสียงวิดแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกเนี่ย
ต้องไปหาคุณหมอประเมินอาการดูก่อนนะคะว่าเป็นอะไร
ทีนี้คุณผู้ชมคะเรารายงานข่าวนี้มา
เรามาดูการจัดอันดับของโลกกันหน่อยดีไหม

คือตอนเมื่อเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาดูสิคะ
ประเทศไทยอยู่อันดับที่สิบเอ็ดกรุงเทพประเทศไทยด้วยนะ
อันนี้เป็นสีแดงแต่ว่าตอนล่าสุด
เราลงมาแล้วนะจากอันดับสิบเอ็ดเรามาอยู่อันดับที่สิบหก

แสดงว่าเมื่อช่วงเช้าฝุ่นเยอะกว่าช่วงเที่ยงแบบนี้นะ
ลมมันอาจจะพัดพาไปบ้างนะครับ